ดูเหตุการณ์ที่ปฐุมธานีค่ะเหตุการณ์ฆ่ากันตาย
รปภค่ะฆ่ากันแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย
ในพื้นที่คลองหกอะนะคะสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่ง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
สักประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบแปดนาทีก็คือเวลาตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย
นายสุรชัยกัตโทหรือในชัยอายุหกสิบสอง
นี่คือผู้ตายนะคะ ก็ใส่ชุดรอปภอยู่อะค่ะ
เดินถือมีดออกมาจากป้อมที่ตัวเองประจำการอยู่
นายสมหวังทงชัยหรือนายแดงอายุห้าสิบสอง
ผู้ก่อเหตุค่ะขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วในชัยไปหยิบไม้ไผ่แล้วเหมือนกับคุยกันท้าทายกัน
ในชัยก็วิ่งถือมีดถือไม้ไผ่ไปหานายแดงครับ
แล้วก็ทะเลาะกัน มีผู้ชายเสื้อเทาอีกคน
หนึ่งเห็นเหตุการณ์เขาเดินเลี่ยงเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
ในชัยผู้ตายน่าจะโดนแทงนะคะในแดงผู้ก่อเหตุก็เลยขี่รถ
จักรยานยนต์หลบหนีไปทางปากซอยพหลโยธินหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ
นี่ค่ะขี่หนีไปแบบนี้ในชัยผู้ตาย
ตอนแรกคือเดินกุมหน้าอกขึ้นบันไดนี่นี่ค่ะเซแบบนี้ค่ะกุมอกแบบนี้ค่ะ
โดนแทงค่ะแล้วตะโกนให้คนช่วยค่ะแล้วไปล้มอยู่หน้าบันไดแล้วก็นิ่งไปเลย
นี่ฮะ นี่นี่นี่นะคะเดี๋ยวรอดูนะคะเดินไม่ไหวแล้วเดินไม่ไหวแล้ว
มือนั้นเลือดเต็มเลยนะฮะ ร่วงลงไป เขาเสียชีวิตเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ โอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าหอพักอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีศูนย์รังสิต
คณะเทคโนโลยีการเกษตรอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรณ์ไปตรวจสอบ พบร่างของนายสุรชัยหรือนายชัย
เป็นรอปภนะคะถูกแทงที่หน้าอกขวาหนึ่งแผลเสียชีวิต
ใกล้กันมีไม้ไผ่ยาวประมาณเมตรครึ่งเปื้อนเลือดตกอยู่
แล้วรอยเลือดเนี่ยคุณผู้ชมหยดตั้งแต่ถนนไปจนถึงบนตึกเยอะมากนะคะ
มีมีดทำครัวเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
บันทึกภาพเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ มีอาจารย์ที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
อาจารย์อมรอัศวะวงศานนท์ก็คือผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่เห็นว่าเดินเลี่ยงเข้าไปอะค่ะ
ที่ว่าเขายืนคุยตอนแรกอยู่ ใช่ค่ะก็บอกกับตำรวจว่านี่นี่เขาก็เนี่ยเดินเลี่ยงเข้าไปอะนะคะ อ่า
เขาเห็นผู้ตายกับผู้ก่อเหตุทะเลาะกัน ได้ยินแต่คำว่ามึงออกไปเลย ครับ
แล้วต่างฝ่ายก็เถียงกันไปมา ตัวอาจารย์เองบอกว่า ก็พูดออกไปนะ
ว่าถ้าไปที่ใหม่ก็ตั้งใจทำงานนะแล้วก็เดินกลับเข้าไปในตึกเหมือนกับไม่อยากยุ่งอะ
จนมีคนโทรไปบอกว่าไอ้ที่เขาทะเลาะกันอะตายไปหนึ่ง
เพราะตอนที่อาจารย์เดินขึ้นไปเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มทะเลาะส่งเสียงกัน
แล้วเหมือนกับมึงออกไปเลยเหมือนกับจะออกจากงานหรืออะไรสักอย่าง
อาจารย์เลยพูดว่าเออให้ตั้งใจทำงานนะถ้าไปที่ใหม่อะไรอย่างนี้เราเลี่ยงไป
แต่ตอนหลังนี่ถูกแทงไปแล้ว โอ้โห มารู้อีกทีคือตายค่ะ
ทะเลาะกันก็ท้ากันไปท้ากันมา ทีนี้อยู่กันสองคนผมก็อยู่คุยกันอยู่
เราก็บอกว่าเดี๋ยวไปทำงานที่ใหม่ก็ตั้งใจทำนะ
เสร็จแล้วทะเลาะกันไอ้นี่บอกจานผมไปดีกว่าหนี
คือเราก็ไม่อยากยุ่งอะทะเลาะกันผมก็เข้าห้อง
ผมแยกกับอาจารย์นะผมผมอยู่ตรงที่โต๊ะหินนะ
แล้วระหว่างที่ถูกแทงแล้วเขาขึ้นไปเรียกใช่ไหมครับ
อยู่ชั้นล่างเลย ห้องแรกเลย ที่เจ็บไปเรียก
ใช่แล้วแกก็เดินลงมาผมก็บอกลุงลุงอยู่เฉยนะ
ผมก็รีบขี่รถไปตามหัวหน้าชุดเขาเลย
เพราะผมก็ตกใจมากเห็นเลือดแก
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ก็เป็นหน้าหอพักอาจารย์ห่างจากป้อมรอปภประตูด้านหลังประมาณสามร้อยเมตร
เราได้คุยกับหัวหน้ารอปภนะคะนายอุดรอายุห้าสิบ
อุดรเล่าให้ฟังว่านายแดงผู้ก่อเหตุเป็นรอปภอยู่ที่นี่ได้สี่ห้าเดือน
ถูกพักงานเมื่อสองวันก่อนสาเหตุก็คือไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ที่ผ่านมาในชัยผู้ตายก็เคยรายงานค่ะว่านายแดงเนี่ยนะชอบลักลอบออกประตูเนี้ยไปซื้อยาเสพติด
ปกติประตูนี้จะเป็นประตูที่ปิดตาย
ทางมหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้คนเข้าออกให้แค่เฉพาะรถขยะเท่านั้น

เนี่ยค่ะแต่เหมือนกับว่าเขาแอบออกไป
เขาแอบออกไปตัวในแดงเนี่ยแอบไปซื้อยาเสพติด
วันเกิดเหตุในแดงผู้ก่อเหตุ
ก็แอบไปหยิบกุญแจเพื่อไปเปิดประตู
แต่ในชัยเขาเป็นรอปภเขาเฝ้าดูแลอยู่ตรงแถวนี้
แล้วเขาก็เป็นยามเฝ้าดูประตูนี้เขาก็ไปขวาง

นายแดงเอามีดแทงอกขวาของนายชัยจนนายชัยเสียชีวิตค่ะ
คือหัวหน้ารอปภบอกว่าส่วนตัวคาดว่าในแดงผู้ก่อเหตุ
อาจจะฝังใจเจ็บด้วยที่ว่าโดนไล่ออก
แล้วก็อยากจะใช้ประตูนี้เปิดออกไปไปซื้อยาเสพติด
แล้วพอโดนขวางโดนห้าม ก็เลยก่อเหตุนี้
แล้วพอคนที่เสียชีวิตน่ะเคยเคยบอกให้ผมว่า
จะเห็นว่าเปิดประตูออกไปแล้วก็มีการส่งของ

ออกไปซื้อมันจะมีผู้หญิงเดินมาแล้วก็ ประมาณนี้ฮะ
แกทำงานมาแกก็จะออกเป็นนัก
ใครพูดอะไรไม่เข้าหูแกก็จะคมคู่จะพูดจะคมคู่

แกก็โดนกันเกือบทุกคนอะในนี้
แต่ยังไม่มีใครโดนหนักเท่าลุงสุรชัย
ปภแล้วถือว่าเป็นบุคคลภายนอกแล้ว
จะไม่ยินยอมให้กุญแจ มันถึงมีการทะเลาะกันอย่างนี้
คือผู้ตายเขาทำหน้าที่ของเขายังถูกต้องแล้ว

ไปแอบเอากุญแจจะมาเปิดประตูหลังไปซื้อยาเสพติด
พอโดนห้ามโดนขวางก็มาฆ่าเขาตายแบบนี้
อาจารย์ในหอพักค่ะอาจารย์เทียนอุทัยก็บอกว่า
ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะกันแต่ไม่ได้ออกมาดู
เชื่อว่าน่าจะมาจากการที่ผู้ก่อเหตุต้องการจะเอาคืนผู้ตาย
เพราะว่าเคยไปแจ้งหัวหน้าเรื่องที่ไปเสพยาเสพติดนะคะ
แล้วก็ตัวเองก็โดนไล่ออกจากงานก็เลยแค้น

ทีนี้ด้วยความที่เคยเป็นรอปภถึงแม้ว่าถูกไล่ออกไปแล้ว
แต่เขาก็เหมือนคุ้นเคยพื้นที่เลยเข้าออกได้
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจจับตัวให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายแดงผู้ก่อเหตุไปเจอพี่สาว
พี่สาวบอกว่าหลังก่อเหตุน้องชายไม่ได้กลับมาบ้านนะ
ก่อนเกิดเหตุน้องชายก็ไม่ได้บอกว่าจะไปทำอะไร
การตามตัวจับตัวมาดำเนินคดี
นี่คือหน้าตาของผู้ก่อเหตุนะคะในแดงนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่านายแดงใจร้อน
ส่วนเรื่องยาเสพติดก็มีบ้างแอบเสพบ้าง
แต่ไม่เคยถึงขั้นคลุ้มคลั่งเมายาอะไรให้เห็น

ร่างของในชัยผู้ตายญาติไปรับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แล้วก็มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเกิดการอุดมที่ปฐุมธานีค่ะ
บรรยากาศเศร้าค่ะหลานสาวของผู้ตายบอกว่า

แล้วไม่เคยทะเลาะหรือมีเรื่องกับใครจริง

คิดเลยว่าน่าจะเป็นสายสุดท้ายที่ได้ยินเสียงลุง
อยากให้ตำรวจตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
ถึงจะต้อง ทำทำร้ายถึงต้องเสียชีวิตจริงจริงถ้า ทะเลาะกันทะเลาะกันมีบาดแผลอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ยังพอคุยกันได้นะ ใช่ค่ะชกต่อยแต่แต่นี่ถึงขนาดแบบว่าต้องเตรียมมีดมาอย่างเงี้ย ก็ยังคิดอยู่ว่าทำไมเขาถึงต้องทำขนาดนั้นเนี่ย

ทำไมทำไมถึงไม่มีไม่มีใครลงมาดู
ทำไมถึงไม่มีใครมามาห้ามหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้ามีคนมามาห้ามมาดูหรือว่ามีใครมามาปามมาช่วยแยกอะไรนะ
ลุงคงไม่ถึงขนาดเสียชีวิตนะคะ
อยากให้โดนจับค่ะเพราะว่า
มันก็ทำความผิดอะนะ
ก็ต้องถูกลงโทษอยู่แล้วไม่ให้หนีหนีไปเลยอะไรอย่างนี้ไม่มี
ไม่มีใครมารับผิดชอบลูกน้าของเรา
คุณผู้ชมคะล่าสุดเมื่อช่วงเย็น
ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร

นี่ค่ะนาย สมหวังหรือนายแดงจับได้แล้วนะฮะ
ไปจับได้ที่ถนนทางเข้าวัดพลอยกระจ่างศรี
ที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ

ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไปเดินเล่นแถวนั้น
จังหวะนั้นในชัยผู้ตาย
หันมาเห็นแล้วก็ไล่ให้ออกไปจากตรงนั้น
นายแดงบอกว่านายแดงก็พูดว่าเดี๋ยวไปแน่
ในชัยผู้ตายถือมีดมาไล่ไปจนถึงหน้ากล้องวงจรปิดอะ
ก็เลยถามไปว่าจะเอากับกูหรือไง
แล้วจากนั้นอ้างว่าเหมือนกับเขาด่าบุพการี

ตัวในชัยผู้ตายไปหยิบไม้มาไล่มาไล่ฟาด

ผมก็เลยเอามีดที่พกมาฟันไปสองที

แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไป

ไปอาศัยวัดนอนแล้วก็มาโดนตำรวจจับ
ไปแน่ไม่ต้องกลัวหรอกผมไม่ได้ทำงาน แล้วเขาก็คุณทักถือมีดเดินออกมามีดสั้นเขาอะ ผมก็เดินหนีผมบอกมึงอะผมคนบอกมึงยังไง อืม แล้วเราทำไงต่อ
กูจะกลับแล้วเนี่ยเขาบอกมึงไป
รีบไปเดินถือมีดไล่ผมใหญ่เลยออกมาจนถึงหน้ากล้องอะ แล้วก็บอกผมบอกมึงเอากูไงเดินมาถึงเนี่ย อ่าแล้วไง
เขาก็ด่าพ่อผมผมพ่อมึงเข้ามาใหม่อะเขาด่าบอกให้มึงด่าพ่อกูเรื่องอะไรเนี่ย

เป็นอาวุธมีดของเราเองเหรอ ก็ผมทำไว้
ทีผมเป็นโยมวิญญาณเนี่ยเกิดมีใครคนนอกเข้ามาทั้งสองทีมั้ง

ผู้ก่อเหตุคนนี้พอไปดูประวัติเขาเนี่ยนะคะ

เพื่อจำหน่ายตั้งร้อยแปดสิบกิโลกรัม

และมีอาวุธสงครามไว้ในครอบครอง

โอ้โห พ้นโทษออกมาปลาย
ปีที่แล้วแล้วมาทำงานเป็นรอปภเนี่ยมาทำงานเป็นรอปภ
นี่ความความจริงเรื่องกฎระเบียบเรื่องการทำงานรอปภเขาไม่ให้มีโทษเลย
นั่นน่ะสิคือโดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติดมีประวัติอะไรแบบนี้ดิ
ฉันก็ไม่แน่ใจนะแล้วเนี่ยค่ะแล้วมีข้อหาเรื่องอาวุธสงครามอะไรอีก
มาเป็นรอปภค่ะแล้วก็เนี่ยโดนไล่ออกเพราะไปแอบเสพยาเสพติดนี่ไง
ครับออกไปได้วันเดียวก็เนี่ยกลับมาแล้วมาก่อเหตุนี้ทีนี้นะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในเมือง
ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรเดี๋ยวจะพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมฝากตำรวจในพื้นที่ขยายผลต่อ
เรื่องของยาเสพติดในพื้นที่ครับเพราะผู้ก่อเหตุบอกว่าจะเปิดประตูหลัง
ของมหาวิทยาลัย ไปซื้อยาเสพติด แล้วเคยเปิดไปซื้ออยู่ อ่าใช่ ถูกต้อง
บ่อย เนี่ย นี่ไง ที่สำคัญก็คือมันก็เป็นเรื่องเดิมก็การรับสมัครงาน
แบบไหนที่ต้องห้ามไม่ต้องห้ามแบบไหนอะไรยังไง